ต่อด้วยความคึกคักในวงการเพลงกันบ้างค่ะ
สองหนุ่มจากค่ายกามิกาเซค่ะทั้งไป๊
จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ยกให้เป็นคู่หูดูโอจอมกวนเลยล่ะค่ะสำหรับสองหนุ่มไปมณฑภูมิแล้วก็มาก่อนภูวพัฒน์จากค่ายกัมมิกาเซ่
หอบความเทลนด์มาเยือนถึงไทยรัฐทีวี
พร้อมนำซิงเกิ้ลใหม่ค่ะมาฝากให้ได้ลองฟังกัน
กับชื่อเพลงสะดุดหูเศร้าแป๊บคลายโซน

ทั้งคู่นั้นต่างก็ทุ่มเทตั้งใจอย่างเต็มที่
โดยหนึ่งในสมาชิกอย่างหนุ่มมาก่อนนะคะ
ก็ได้มีส่วนร่วมในการร้องแรปเพิ่มสีสัน
ให้เพลงนี้น่าสนใจมากขึ้นด้วยค่ะ
งานนี้นะไปแล้วก็มาก่อนก็ยังอ้อนแฟนเพลงให้ช่วยเป็นกำลังใจ
แล้วก็ติดตามผลงานของทั้งคู่ค่ะ
จะมีอะไรบ้างนั้นต้องรอติดตามกันนะคะ
จากพวกเราไปมาก่อนครับผมความที่นั้นมันเป็นเพลงช้านะครับ
มันก็ถือว่าเป็นเพลงเศร้าเพลงหนึ่งนั่นแหละแต่ว่า เพลงเราจะไม่เศร้ามาก
จะเป็นเศร้าแบบเป็นเราครับก็คือเศร้าแบบกวนไม่ได้เศร้าจ๋า
แต่ว่าแบบมีความกวนข้างในอะไรอย่างนี้ครับเป็นคาแรคเตอร์

คือหลายคนเขาจะคิดว่าไปมาก่อนเนี่ยทำได้แค่เพลงเร็วหรือเปล่าเพลงแบบเต้นกวนอะไรอย่างนี้
เราก็เลยเหมือนกับนำเสนออีกแนวหนึ่งของเรา
เป็นเพลงช้าที่ไม่มีใครคิดว่าเราจะทำได้นะ
ก็ดีครับถือว่าได้ท้าทายความสามารถเราเนอ

ทำอะไรใหม่แต่ยังคงเป็นไปมาก่อนอยู่
นะครับผมยังไงก็ต้องติดตามกันนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดี
จากสาวน้อยสวยแบ๊วเป็นลูกสาวเปรี้ยวที่ดูโตขึ้นค่ะ
ว่าปรับลุคให้เข้ากับซิงเกิลเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าช่างเธอ
งานเพลงนี้นะคะเจ้าตัวเผยว่ามีส่วนร่วม
ช่วยออกแบบค่ะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
รวมไปถึงสไตล์การเต้นที่แข็งแรงขึ้น

ทั้งคู่จะทำงานจนแทบไม่มีเวลาสวีท
แต่ก็ยังมันเติมความหวานอยู่เสมอ
โดยวางแผนค่ะว่าจะเคลียร์คิวงานนะคะ
แล้วก็ไปฉลองปีใหม่ด้วยกันค่ะ
จากลุคก็น่าจะรู้ว่าน่าจะเปลี่ยนไปมากพอสมควรเลย

เขามีคอนเซ็ปต์ว่าอยากให้เราดูเปรี้ยวและเป็น sport girl
ก็เลยแบบถึงมาขนาดนี้แล้วก็ทำไปเลยละกัน

แต่เหมือนกับว่าตอนนี้ก็ยังดีค่ะ

ส่วนใหญ่ไปกินข้าวกันค่ะ

แต่ก็มีแพลนนะคะว่าประมาณปีใหม่หรือปีหน้าเนี่ย

แต่ก็ยังไม่ได้ดูตารางว่าจะมีงานอะไรกันหรือเปล่า